เรื่องที่เล่าต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ

เคยได้ยินไหมคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ย
มีความเชื่อนะคะว่ามีจิตสัมผัสค่ะ
ว่าชาติที่แล้วเราเป็นลูกหลานพญานาค

แล้วมีดาราดังหลายคนคุณผู้ชมเชื่อแบบนั้นค่ะ
เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีสายยานพญานาคค่ะ

ลูกทุ่งชื่อดังค่ะพี่ชายของเราเอง
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามคุณผู้ชม

แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบทั้งรูปปั้น

พี่ยงเปิดใจกับเรานะคะว่าเคยมีความคิด
ที่จะไปประเทศอินเดียเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะอยากจะไปชมความงามของพระพุทธรูป
ปรางนาคปกที่เป็นแบบดั้งเดิม

เชื่อแล้วก็ขนลุกสู้เลยคุณผู้ชม
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้

ตอนนั้นเจ้าตัวรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาเลยค่ะ

มีเกล็ดพญานาคไหว้อยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
นั่นแหละ เมฆบางเงาพระจันทร์ดู ยังไงพี่

ดูมันอาจจะแสงสีเงาแหละนะคะ
มา ถ้ามองให้เป็นเรื่องธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติแหละ ถูกต้อง

นะคะแล้วก็ที่สำคัญมีอาจารย์มาทักด้วยว่า
พี่ยิ่งยงคือสายยานพญานาคตัวจริงค่ะ

เล่ากี่ทีกี่ทีก็ขนลุกสู้เลยล่ะค่ะ
จากความศรัทธาก็ส่งต่อถึงพี่ยิ่งยง

ให้วัดที่บ้านเกิดวัดโคกโพนจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
หน้าตัก สิบสอง เมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร
เทียบง่ายก็คือสูงประมาณตึกห้าชั้นเลยล่ะค่ะ
ไปฟังเสียงของพี่ยิ่งยงว่าแกเชื่อขนาดไหนค่ะ
มีอาจารย์ หลายๆท่านว่า
เป็นสายของพญานาค พญาศรีสัตนคราชที่อยู่นครพนมที่พี่ไปมันเหมือนรู้สึกว่าเหมือนไปนั่งแล้วท่านก็ มาลงที่เราแล้วรู้สึกว่าตัวเราเนี่ย ขนลุก ไม่ได้มีอาการ
อะไรนะแต่ขนลุกขนลุกคุยกับพระอาจารย์นำชัยบอกว่าพระอาจารย์อยากสร้างพญานาคสักองค์หนึ่งพระนาคปกตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับ ห้าหกปีแล้ว หลายสิบล้าน อ่ายกมือเอาเด้อจ้าเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
ใครนินทาฉันเนี่ย เออเธอจามดังมากเลยนะ
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกคนนึงก็แล้วกันค่ะ

กับการสร้างสะพานองค์พญานาคที่วัดป่าศรีสมบูรณภูดิน

โดยการสร้างครั้งนี้เนี่ยเธอคุณแม่คุณบานเย็นรักแก่นเนี่ย
มีความเชื่อว่าจะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อไปยังองค์พระพุทธรูป
ที่คุณตาของเธอคนนั้นเนี่ยเคยเป็นคนปั้นกับมือ

ลูกหลานได้มากราบไหว้นะคะ
ที่ตาเป็นคนปั้นกับมือเลย

สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับสายพญานาคของพี่แคนดี้นะ

เราเนี่ยเคยนำเสนอข่าวพี่แคนดี้เนี่ยจัด
พิธีบวงสวงองค์พญานาคที่บ้านเนี่ยบ่อยมาก
เราไปเก็บภาพเขาบ่อยมากเลยคุณผู้ชมค่ะเอามาฝากกัน
แล้วสังเกตนะระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยจู่พี่แคนดี้

มีอาการแบบนี้มันซุดลงกับพื้นเลยแล้วมันร่ายรำ
ชนิดที่แบบว่ามันแบบหาทิศทางไม่ได้
มันอ่อนช้อยมันเหมือนคล้ายแบบกับงูอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็นี่นะยังไม่นับรวมที่พี่แคนดี้
ตะเวนทำบุญในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีก

อย่างล่าสุดไปร่วมทริปกับพี่ยิ่งยงที่คำชโนธไง

พระอาทิตย์ทรงกฎน้ำตาเทียนที่ไหลลงมา
แล้วมีแบบลักษณะคล้ายกับพญานาคด้วย
อันนี้พระอาทิตย์ทรงกฎคุณผู้ชมค่ะ

ปิดท้ายด้วยพี่ส้มเช้งสามช่าคุณผู้ชม
ความสวยตีคู่มากับการเป็นสายมูเลยนะจ๊ะ
ยิ่งเรื่องยานพญานาคเนี่ยพี่ส้มเช้งบอกว่า

เพราะว่ามีพระอาจารย์ที่พี่ส้มเช้งนับถือ
เคยทักพี่ส้มนะตอนที่บวชถือศีล
บอกว่านี่ส้มตัวเองรู้ตัวหรือเปล่า

มีทั้งเทพมีทั้งพญานาคคอยคุ้มครอง

หลังจากนั้นค่ะพี่ส้มเช้งก็บูชาพญานาคมาโดยตลอดเลย

คอยให้ความร่มเย็นห้าองค์ด้วยกันค่ะคุณผู้ชม

พี่รู้สึกว่าตัวเองคือมีครูบาอาจารย์เป็นท่าน
ถ้าถ้าพูดว่าเขาเข้าใจเลยก็คือ
มีสายยานพญานาคตั้งแต่เริ่มต้นที่พี่บวช

พี่ก็มีอะไรหลายอย่างที่แบบมันผิดปกติ

มีครูบาอาจารย์ดูแลอยู่อะไรอย่างนี้
พี่ก็มีความเชื่อและศรัทธา